แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่หลายคนใจจดใจจ่อที่จะฟังเฉลยไปพร้อมกัน
เอาใจช่วยครอบครัวของน้องหนึ่งจากจังหวัดฉะเชิงเซานะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่ในวันนี้นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเอาใจช่วยครอบครัวน้องหนึ่งกันนะ
ว่าเขาจะสามารถกู้วิกฤตได้
หรือไม่ผมจะเลือกเฉลยเรื่องแรกจากเรื่อง
ความรู้ทั่วไปเด็กเล็กครับ
มาดูซิว่าสองสาวจะตอบถูกหรือไม่นะฮะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในกล่องนี้มีลูกบอลสีฟ้าทั้งหมดกี่ลูก

หม่อนกับน้องไหมนะครับ

สิบลูกซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อแรก ห้าพัน บาทนะครับ
มันจะได้ลุ้นเงินล้านกลับบ้านกัน
ถูกไหม ถูกครับ สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แป
เก้าสิบ
ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพันบาท
เอาละครับข้อแรกผ่านไปนะฮะ
เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันต่อผมจะเลือกเฉลยเรื่องที่สองข้อที่สองนี้จากเรื่อง
น้องสาวไปแล้วมาถึงพี่ชายวัดเมืองกายครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ภาพใดไม่ได้อยู่ในวัดเมืองกาย

และน้องหนึ่งเลือกตอบตัวเลือกที่สามภาพที่สามซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
เราลุ้นกันว่าให้ถูกเท่านั้นต้องไม่ผิดนะฮะ
ถึงจะได้เงินหมื่นแล้วจะได้ไปลุ้นเงินล้าน
ภาพ
ถูกครับ
ภาพที่สามไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในวัดเมืองกายนะครับ
แต่คือภาพของพระอุโบสถวัดหนองลีอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
ตอนนี้ครอบครัวน้องหนึ่งนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิต

ข้อ หนึ่งหมื่นบาท
เอาล่ะ ข้อต่อไปลุ้นกันต่อเลย
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ป้ายโครงการบ้านเอื้ออาทรที่ถูกต้องคือภาพใด

ลุงน้อยเลือกตอบตัวเลือกที่สองภาพที่สองซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกข้อนี้หนึ่งแสนบาทนะฮะ

โอ้
ป้ายโครงการบ้านเอื้ออาทรที่ถูกต้องนะครับคือภาพที่สาม
ลุงน้อยเลือกภาพที่สองผิดไปป้ายเดียวเท่านั้นเอง
ป้ายที่ถูกต้องต้องมีวงเล็บว่าพนมสารคามด้วย
ตอนนี้เราไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่เรามีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อถัดไป

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ป้ายเมนูอาหารที่ติดอยู่ที่รถขายส้มตำของป้าพา
มีเมนูประเภทตำทั้งหมดกี่เมนู

และป้าพาเลือกตอบตัวเลือกที่๓

ซึ่งเป็นคำตอบที่

คนเลย มี

สิบห้าเมนูคือตำป่าตำปูปลาร้าตำปูตำปูไทย ตำไทย ตำไทย
ตำหอยดองแล้วก็มีตำไข่เค็มตำซั่วตำมะม่วง
ตำผลไม้ตำข้าวโพดตำแตงตำไทยคอหมูย่าง
ตำถั่วปูปลาร้ามีแล้วก็ตำหอยดองปลากรอบเนี่ย
พี่พาตำสองรอบเลย เอาละครับตอนนี้ครอบครัวน้องหนึ่งนะครับ
จากจังหวัดฉะเชิงเซานะครับวันนี้ตอบถูกสองข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้ หนึ่งหมื่น บาท
มองอย่างนี้เลยนะแม่ผมมองว่าแม่กำลังได้ลูกค้ำลูกคูณ
ลูกสามคนนี้ที่ จะเป็นทั้งกำลังทรัพย์และกำลังกายกำลังใจให้กับพ่อและแม่
ค่ะนะครับค่ะคิดเสียว่าเขาคือทรัพย์อันประเสริฐของเรา
ค่ะสู้นะ คุณผู้ชมครับในทุกทุกวันที่ผ่านไปนะครับ สู้สู้ค่ะ
มีเรื่องเกิดขึ้นกับครอบครัวแตกต่างกันไปทุกข์บ้างสุขบ้าง
ผมอยากเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวนะครับที่ยังอยู่ในความทุกข์
ไม่ว่าจะทุกข์จากเรื่องอะไรขอให้ความทุกข์นั้นนำมาซึ่งทางออกของการแก้ปัญหาให้ได้นะครับ
แล้วก็นำคนดีกลับเข้ามาช่วยครอบครัวเหมือนกับครอบครัวที่มาในวันนี้
หนึ่งเป็นลูกชายที่กลับมาช่วยครอบครัวอุ้มชูพ่อแม่ดูแลน้อง
และสิ่งที่พวกเราจะช่วยได้กันต่อไปนี้ก็คือการมอบโอกาสดีในชีวิตให้กับครอบครัวน้องหนึ่ง
ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้นะครับช่วยกันคนละเล็กละน้อย
ผมว่าน้ำใจของคนไทยไม่แห้งเหือดหายไปฝากไว้อีกหนึ่งครอบครัว
ครอบครัวน้องหนึ่งจากจังหวัดฉะเชิงเซาขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ
และวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกชีวิตนะครับที่มาเล่าเรื่องราวดีดีเรื่องราวนี้ผมเชื่อนะครับว่า
เป็นเรื่องราวที่สังคมต้องได้รับประโยชน์จากครอบครัวของแม่แน่โดยเฉพาะลูกชายที่แสนดีที่กลับมาแล้ว
ขอบพระคุณครับ หนึ่งขอบคุณมากนะลูกนะขอบคุณครับลูก
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิตพบกับผมและคำถามสี่ข้อ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เงินหนึ่งหมื่นบาทที่ป้าพาได้ในวันนี้ป้าพาจะไปจ่ายค่าบ้านส่วนหนึ่ง
แล้วก็ค่าไฟที่กำลังจะโดนตัดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะไปลงทุนขายของค่ะ
ขอขอบคุณ รายการเกมต่อชีวิตค่ะ
เงินที่ป้าพาได้ไปก้อนนี้ป้าพาก็จะได้ต่อลมหายใจไปอีกระยะหนึ่ง
ขอขอบคุณทางรายการเกมต่อชีวิตมากนะคะ